มูให้สุดกับมูขั้นเทพ
ตามหมู่ขั้นเทพไปที่จังหวัดหนองคาย
ดินแดนแห่งพญานาคราชที่วัดโพชัย
เพื่อกราบสักการะบูชาหลวงพ่อพระใส
พระศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองครับ
เอาละครับนี่ผมอยู่ที่วัดหลวงพ่อพระสัย
หรือวัดโพชัย พระรามหลวงจังหวัดหนองคายครับ
วัดศักดิ์สิทธิ์ ที่มีบารมีศรัทธาแห่งพญานาคาราช
หลวงพ่อพระสัยถือว่าเป็นหลวงพ่อที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ
ทุกปีสาธุชนจะหลั่งไหลมากราบไหว้สักการะ
ไม่ว่าจะเป็นศรัทธาสาธุชนหรือสายบุญพญานาคราช

จะเป็นปัจจัยที่นำบำรุงวัด
ค่าน้ำค่าไฟค่าเราเรียนศึกษาของพระพิสุสมเนร

เป็นช่วงเทศกาล วันออกพรรษา
ก็จะเป็นช่วงที่ศรัทธาสาธุชนก็มาทำบุญไหว้พระ

ด้านนี้เป็นหลวงพ่อองค์จำลองนะครับเนี่ย
แต่หลวงพ่อองค์จริงเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูบนพระโบสถนู่นนะครับ
สาธุข้าพเจ้าขอน้อมสักการะบูชาหลวงพ่อพระสัยอันศักดิ์สิทธิ์
ด้วยเทียนทูบและดอกบัวนี้
ขอการบูชาสการะจงนำมาซึ่งความเป็นมงคลให้เกิดธรรมปัญญา
ให้เกิดความสุขความสำเร็จในสัมมาอาชีวะ
ให้เกิดบังเกิดทรัพย์บังเกิดโชคลาภบังเกิดเงินทอง
มีความสุขความเจริญในการดำเนินชีวิตตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเถิด
หลวงพ่อพระใสแห่งวัดโพชัย เป็นพระพุทธรูปขัดสมาธิราบปางมารวิชัย
ตามตำนานเล่าขานสืบต่อกันมาว่า
พระธิดาในกษัตริย์ล้านช้างสามพระองค์
เป็นผู้สร้างขึ้นด้วยความศรัทธาในพระพุทธศาสนา
และได้เกิดเรื่องราวอัศจรรย์มากมายที่หมู่ขั้นเทพของเราจะไปเจาะลึกถึงตำนานนั้นครับ
ผมอยู่กับท่านพระครูภาวนาธรรมโคสิตนะครับ
ผู้ช่วยเจ้าวาด วัดหลวงพ่อพระไสยหรือวัดโพชัยพระรามหลวงนะครับนมัสการครับหลวงพ่อครับ
ประวัติหลวงพ่อพระสัยมีความเป็นมาไงครับหลวงพ่อครับ
สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชแถบลุ่มแม่น้ำโขงเนี่ยท่านจะสร้างพุทธรูปไว้หลายองค์ท่านมีความศรัทธาอย่างนี้เนี่ย ทำให้พระธิดาของพระองค์ท่านพระนางสุขพระนางเสือพระนางใสเนี่ยก็อยากจะสร้างพระ
เททองมา หกเจ็ด วันทองก็ยังไม่สุกพอวันที่แปดเนี่ย ปรากฏว่าช่วงใกล้จะฉันเพลก็มีชีปะขาวตนหนึ่ง มามาขอช่วย

พระเนรก็ขึ้นไปฉันเพลโยมก็ไปถวายเพลก็ปล่อยให้ชีปะขาวทำ
ปรากฏว่ามองจากศาลาลงมาเนี่ยไม่ใช่ตนเดียวละมีชีปะขาวเต็มเต็มลานวัดเลย

การหล่อพระพุทธรูปก็เสร็จตามความศรัทธาและขนานนามตามนามของตนเองไว้ว่า
พระเสริมประจำพี่ใหญ่ พระสุขประจำคนกลาง และพระใสประจำน้องสุดท้อง
มีขนาดลดหลั่นกันตามลำดับแต่แล้วก็เกิดปาฏิหาริย์ขึ้น
ประมาณต้นรัชกาลที่สาม ท่านก็ไปอัญเชิญทั้งสามองค์เนี่ยซึ่งอยู่ที่ภูเขาควาย ครับ โอเคครับ
ก็อัญเชิญท่านมา ก็ล่องน้ำมาออกมาสู่แม่น้ำโขง
ครับ ปรากฏว่าตรงที่บั้งไฟพญานาคขึ้นนี่นะ อยู่ตรงบ้านหนองกุ้งหนองแก้ว
ลมพายุฝนตก องค์พระศุกร์พระเสริมพระใสก็ใส่แพรมา สามแพรใส่แพรมา ครับ
องค์หลวงพ่อเนี่ยเกศท่านถอดได้ องค์ท่านกับฐานไม่ไม่ได้ติดกัน
เวลาเลี้ยวเลี้ยวแพที่คุ้งน้ำอะจะรัก

คือคือเลี้ยวแล้วจะกลับขึ้นมาขึ้นเหนือ

สององค์คือพระเสริมกับพระไสมาแล้วก็
พอขึ้นมาอีกสักระยะหนึ่ง ฐานจมอีกก็ได้สองพระองค์สององค์ขึ้นมา

พระเสริมนั้นถูกอัญเชิญประดิษฐานที่วัดปทุมวนารามกรุงเทพ
หักอยู่ที่วัดโพชัยจังหวัดหนองคายนั่นเอง
เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะอัญเชิญท่านไปใส่เกวียนมา
พอมาถึงหน้าวัดก็ปรากฏว่า องค์เกวียนเกวียนหัก ล้อเกวียนมันหัก มาถึงหน้าวัดโพชัยเนี่ย
ชาวบ้านจึงให้สมญานามพระไสยว่า หลวงพ่อเกวียนหัก พระคู่บ้านคู่เมืองจังหวัดหนองคาย
ที่กลายเป็นแรงศรัทธาของมหาชนในการกราบไหว้ขอพรจวบจนปัจจุบัน
ทีนี้เกวียนหัก เจ้านายในสมัยนั้นก็ อาจจะบอกว่าเออท่านอาจจะยังไม่อยากไปมั้ง
ตามประวัติเขาบอกว่าซ่อมเกวียนแล้วนะ

จึงเห็นแววว่าท่านหลวงพ่อคงไม่ไปไหนแน่
อาจจะอาจจะอยากจะอยู่ที่น้องคาย
ถ้างั้นก็อัญเชิญท่านเข้ามาที่วัดเนี่ย พรเชิญเข้า
สมัยแต่ก่อนเนี่ยโบสถ์หลังนี้ยังไม่มี

พอมาอยู่ที่นี่แล้วปรากฏอาการอะไรเกิดขึ้นครับ
แห่พระบ้างอะไรบ้าง สงกรานต์ก็จะ เชิญท่าน
เนี่ยวัดย่อมมีชนะสาวัด
พระย่อมมีชนะสาพระ ความพอดีระหว่างกันในในบารมีร่วมและปฏิหาร
จึงเกิดปฏิหารเมื่อกลับไปแล้วเขาก็ผูกใจมากราบอีก
บางคนที่มาเพราะอะไร ไม่มีลูกครับ แต่งงานและสามีภรรยา

การขอนี่ก็ต้องถือศีลนะ

แปด สิบแปดมาขอในวันวันพระวันพระข้างขึ้น ครับ
ที่ผมทราบบางคนขายที่ไม่ได้มาเป็นสิบสิบปี
พอเอาโฉนดที่ดินมามาเนี่ยนะครับมาอธิษฐานนะ

ไอ้คนที่เกิดขึ้นเพราะว่าพ่อแม่มาขอ

ที่แปลงนี้ที่เราอยู่ยังมีความสุข
เพราะว่ามาขอหลวงพ่อให้ซื้อที่แปลงนี้ให้ได้

เป็นศูนย์รวมจิตใจ ชาวพุทธ ครับ ครับ
เป็นศูนย์รวมจิตใจชาวพุทธ ใน

พนมมืออธิษฐานบูชาศักระ

ต้องมาให้ได้นะครับจากนี้ผมจะนำอธิษฐานนะครับ

ที่เป็นเรื่องจำเพาะก็ขอให้ปรึกษา
พระคุณเจ้าที่วัดจะมีประเพณี

อธิษฐานรวมๆนะครับ สาธุ
ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมบูชาสักการะ
หลวงพ่อพระสัยอันศักดิ์สิทธิ์

ข้าพเจ้านายรักเลขานิเทศและสาธุชนทั้งหลาย

ข้าพเจ้ามายังวัดหลวงพ่อพระสัยคือวัดโพชัยแห่งนี้
ได้ทำบุญตามกำลังศรัทธา
ขอกำลังบุญนั้นจงโดนบันดาลประธานพร

จากนี้จงรุ่งเรืองรุ่งโรจน์เจริญก้าวหน้า
อุปสรรคและปัญหาขอให้เป็นที่รักแก่มนุษย์และเทพยดาทั้งหลาย
ขอจงเบิกบานสำราญสุข มีธรรมปัญญาที่เกิดขึ้นเป็นเครื่องขัดเกลากิเลสทั้งหลาย
ขอบารมีของหลวงพ่อจงคุ้มรักษาปวงข้าพเจ้าทั้งหลาย
และสาชนทั้งหลาย นับตั้งแต่บัดนี้ไปตลอดกาลและนานเทิน
สาธุ
เมื่อขึ้นไปไหว้หลวงพ่อพระสัยในพระโบสถแล้ว
ด้านหน้าของพระโบสถจะมีพระพราที่ส่งน้ำหลวงพ่อพระสัย
ทุกปีที่ตรงนี้นะครับช่วงสงกราน
จะมีการส่งน้ำด้านนี้ อันเชิญหลวงพ่อพระสัยจากด้านบนลงมาส่งน้ำ
คนจะมาร่วมพิธีตรงนี้นะครับประมาณปีละ สี่ห้า แสนคนนะครับ
ถึงเป็นล้านคน นี่คือความเป็นมงคลของหลวงพ่อพระสัย
และสิ่งที่ท่านจะได้ร่วมบุญก็คือที่สาระที่พระพลานี้
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปทำบุญครับอันนี้สงส์ของการทำบุญซื้อที่ถวายวัดนะครับ
ก็จะทำให้เรามีที่อยู่ที่อาศัยที่มั่นคง
และเนื่องจากวัดเนี่ยมีที่รอบบริเวณวัดเนี่ยประมาณ ที่ต้องซื้อให้เป็นสมบัติของพระศาสนานี่นะครับ
อยู่ประมาณมูลค่าร้อยถึงร้อยถึงร้อยยี่สิบล้าน
แล้วที่นี้ก็จะเป็นที่ของเขตพุทธวาสสังคาวาสไปตลอดกาล
นี่เป็นโอกาสที่สำคัญขอเรียนเชิญนะครับมาทำบุญ ซื้อที่
แล้วเราก็จะได้ใบอนุโมทนาบุญแบบนี้ไปนะครับ
ให้เป็นเครื่องระลึกเตือนใจว่าเราเป็นชาวพุทธได้ร่วมซื้อที่ถวายวัด
จะเป็นกำลังบุญเราตลอดไปครับก็ขอให้บุญนี้จงสำเร็จแก่ทุกคน
ให้มีที่อยู่ที่อาศัยที่มั่นคงหากแวะมาวัดหลวงพ่อพระไสยก็แวะมาที่พระพาส่งน้ำและมาทำบุญอันนี้นะครับ
วันนี้โชคดีครับ มูขั้นเทพของเรา นอกจากจะพามามูสร้างบุญกันแล้ว
ในวันนี้ก็มีเรื่องน่าอัศจรรย์ที่ได้พูดคุยกับครอบครัวผู้ที่ศรัทธาในองค์หลวงพ่อพระไสย
ที่นำไข่ไก่กว่าหกร้อยฟองมาแก้บนในวันนี้ด้วยครับ
เป็นเรื่องปฏิหารนะครับ เพราะว่าผมได้เจอ บุคคลที่เคยมาอธิษฐานขอให้มีบุตร กับหลวงพ่อพระไสย
และปรากฏว่า เกิดปฏิหารครับตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้าตั้งครรภ์มีบุตรแฝดสามคน
เพราะว่าหลวงพ่อพระสัยท่านมีพี่น้องอีกสองคือพระสัยพระเสริมและพระศุกร์นะครับ
วันนี้ผมอยู่กับท่านแล้วครับคุณอาครับสวัสดีครับ

ครูได้เคยมาไหว้หลวงพ่อพระไสยเนี่ย บ่อยไหมหรือว่ามา เพราะว่าอุดรหนองคายมันติดกันนะ
จริงแล้วตอนตอนแรกที่รู้จักหลวงพ่อพระสัยคือย้ายมาจากบุรีรัมย์
มีครูท่านหนึ่งท่านบอกว่าหลวงพ่อพระไสยขอบุตรได้ ก็เลย อ๋อครับ
จริงไม่ได้มีลูกยากนะคะ ไม่ได้มีลูกยาก เพิ่งแต่งงานแล้วก็อยากได้ลูกฝาแฝด
มากราบหลวงพ่อแล้วก็ อ่านข้อความที่ตัวเองตั้งใจไว้ ขอหลวงพ่อขอบุตรฝาแฝดค่ะ ครับ
ตั้งใจอธิษฐานขอให้เกิดฝาแฝดเลย
แล้วก็บนท่านว่าถ้าถ้าประสบความสำเร็จถ้าได้ดังใจปรารถนา
จะถวายเงินแค่ห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะ ครับ
ก็กลับไปบ้านก็นอนฝันค่ะ

คืนแรกมีเด็ก แก้ผ้าเด็กกำลังคลานค่ะมาคลานอยู่หน้าประตูรั้ว
หลานเรียกมาชี้ให้ดูก็อุ้มไปอาบน้ำหลังบ้าน ครับ
คืนที่สองฝันว่าอุ้มฝาแฝด กำลังเต้นนะคะสี่ห้าเดือนที่เขากำลังยืนและเต้นได้สองคน
คืนที่สามฝันอีก หนึ่งคนก็คือพยาบาลเปิดห้องออกมาแล้วพยาบาลอุ้มใส่เบาะมาให้
เอาอีกค่ะรับหมดเลยสี่คนค่ะ แล้วก็ตอนท้องก็ไม่รู้ว่าตัวเองท้อง
ยังไปซ้อมวอลเลย์บอล ซ้อมบาสเกตบอลแล้วก็ตีเบ็ด ตอนนั้นก็ยังไม่รู้ว่าท้องค่ะ
ตอนนั้นไม่รู้ว่าท้องด้วย ปรากฏว่าเมื่อคลอดมาแล้วเนี่ย ไม่รู้ค่ะ
คลอดมาแล้วเหรอคะ คลอดออกมาปรากฏว่าเป็นลูกแฝด ไม่ใช่สองด้วย
ตอนแรกหาหมอบอกว่าสองคน หมอก็ไม่ไม่อัลตราซาวด์ค่ะ แล้วพอออกมาสามคน ค่ะ ครับ
เป็นผู้หญิงหมดเลยไหมครับ ผู้หญิงหมดเลยค่ะแล้วเป็นแฝดแท้
นี่ครับคนคนที่พูดถึงคนนี้ ค่ะคนนี้ค่ะคนนี้คือคนเล็กออกมา
ปัจจุบันเป็นครูแล้วด้วย จบครูรุศาสตร์จุฬา ค่ะ ค่ะเกียรตินิยมอันดับหนึ่งค่ะ
นี่ไม่ใช่เรื่องงมงายมันเป็นเรื่องศรัทธาครับเพราะเราไม่ใช่เป็นหลอก
แล้วลูกเขาก็ได้ดิบได้ดีตอนที่ลูกคลอดมาแล้วเติบโตขึ้นมา
ได้เล่าให้เขาฟังไหมครับว่าสมัยนั้นเนี่ยแม่ได้เคยไป
ฐานได้บูชา เขาเขาจะรู้ตลอดค่ะเพราะว่าพอพอออกมาคือพอท้องปุ๊บก็มาไหว้หลวงพ่อตลอด
ครับ มีโอกาสมาทุกเดือนมาทุกหกเดือนแล้วแต่สะดวก ระหว่างเรียนไปอะไร
อย่างเงี้ยเติบโตขึ้นมาเนี่ยได้เคยอธิษฐานนึกถึงหลวงพ่อพระสัยบ้างไหม?

ต้องนั่งสมาธิ แล้วก็ อธิษฐานจิตถึงหลวงพ่อตลอดกลับมาจริงเหรอคืองี้

จะเดินทางมาก็ไม่สะดวกแต่แต่แต่พอเรามากราบ
จดจำไว้ไหมว่าหลวงพ่อหน้าตาแบบนี้มีรูปภาพไหม ได้ค่ะได้ค่ะแล้วหนูก็มีโอกาสไปวัดปทุมวนารามด้วย อ๋อไปหา

จะสอบอธิษฐานค่ะ แล้วแล้ว
แก้บนโดยการ ใช่ค่ะหนูบนถวายไข่ถวายไข่
ค่ะก็ถ้าสองโครงการก็โครงการละสามร้อยสามสิบสามฟองก็วันนี้ก็หก ร้อยหกสิบหกฟอง หก หกร้อย

ในถ้ำกลางกระแสวิกฤตศรัทธาในพระพุทธศาสนา
คนบางคนมองว่าวัตถุเป็นเรื่องงมงาย

แล้วในกุศลศรัทธาในศรัทธาที่เป็นเรื่องที่เป็นมงคลเนี่ยมันผิดตรงไหน
และที่สำคัญมันก็เป็นสิ่งที่ยึดเหนียวหล่อหลอมสังคมไทยมายาวนาน
เป็นโอกาสอันดีเลยครับที่ผมรักเลขานิเทศได้มาเจอครู
และจะได้ถ่ายทอดเรื่องราวต่างต้องขอขอบคุณ นะครับ
คุณอาครับคุณเชอครับ ขอบคุณน้องหนูนะ ขอบคุณค่ะ มูให้สุดกับมูขั้นเท